รับฟังทุกอย่าง แล้วก็ไปประเมิน นะครับ เรามี คณะทำงานมีคณะกรรมการ แล้วก็ยังมีสบค นะครับ
แต่ว่าความเห็นที่ที่มีคุณค่าจากอาจารย์แพทย์ทั้งหลายเนี่ย
เราต้องฟังไม่ฟังไม่ได้แล้วต้องฟังเสร็จแล้วต้องไปคิดแล้วก็พิจารณาดูด้วยว่ามีความ เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างไร
แล้วก็ดำเนินการตามความเหมาะสมนะครับ ต้องดูทุกมิตินะครับ
ก็เมื่อเมื่อวานที่ได้ไปเฝ้ารับพระราชทานวัคซีน กับสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ก็ได้พบท่านนะครับ ก็
ก็ได้พูดคุยกันว่ามีอะไรเราสนับสนุนเกื้อกูลกันกรทมก็ดูแลพื้นที่ให้เต็มที่ขาดเหลืออะไร
กระทรวงสาธารณสุขท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีกรมการแพทย์พร้อมที่จะเข้าไป สนับสนุนช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับ

เขาก็คงมีเหตุผลของเขานะครับแต่ยังไงก็ตาม คุณภาพของการรักษาพยาบาล ไม่ตกลงอย่างแน่นอน
บริหารจัดการอยู่ครับ มันยังเป็นพื้นที่พื้นที่ ตอนนี้เราใช้ระบบเขตสุขภาพมาช่วยนะครับ ในการที่จะ back up ซึ่งกันและกันนะฮะ
มันกระจุก ตรงถ้าถ้ามองเป็นกระจุก มันอาจจะมีความแน่นหนา มีความ ดูแล้วมันน่าจะใกล้จุดไม่เพียงพอ แต่ถ้าเรามองทั้งระบบ เรายังพอบริหารจัดการได้นะครับ
ยกตัวอย่างนะ วันนี้อาจจะเห็นผู้ป่วยที่หาย เอ๊ะทำไมมันน้อยกว่าผู้ป่วยที่ป่วยมาก เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีคลัสเตอร์เยอะ
ผู้ป่วยเพิ่มหลักขึ้นไป สามพัน วันนี้ สี่พัน คนนะครับ แต่เห็นผู้ป่วยหายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน
แต่ผู้ป่วยเหล่านี้ ต้องนับรอบกลับไปที่สิบสี่วันที่แล้ว นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้านับจากนี้ไปอีกสองอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเห็นผู้ป่วยที่หายนะครับ
ประมาณ สามพัน คนหรือ สามพันห้าร้อย สี่พัน เกิดขึ้น นั้นจากนี้ไปสองอาทิตย์สิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขกทมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำก็คือ
ต้องไปกดจำนวนผู้ติดเชื้อลงให้ได้คลัสเตอร์ต่างๆ ท่านปลัดกระทรวงท่านก็ไปที่
จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็จะต้องเดินทางไปอีกหลายจังหวัดเนี่ยดูชุดท่านเนี่ยนะฮะ
ก็จะต้อง ไป หารือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หารือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
คำว่า cluster พอพอ bubble and seal คำว่า seal เนี่ยหมายความว่า
ต้องซีลคนออกด้วยไม่ใช่ซีลแต่คนเข้านะครับ
แต่ต้องไม่ให้มีการเข้าออกไม่ให้มีการเดินทางไปไหนมาไหน
ตรงนี้ก็ต้องกำชับ ขอความร่วมมือจากทาง ฝ่ายปกครอง
ให้ช่วยกัน เพราะกระทรวงสาธารณสุขนี่ ทำได้แต่ป้องกัน รักษาควบคุม
ในเรื่องของโรคแต่ควบคุมคนไม่มีปัญญาหรอกครับ
ไม่พอต้องดู set up ด้วย อย่างบุษราคัมที่เมืองทองมันดีมาก

หอผู้ป่วยตอนนี้เนี่ยมันแยกกับแอร์ที่อยู่ข้างนอก
ทำให้ไม่มีการใช้ใช้อากาศร่วมกันระหว่างคนป่วยกับคนไม่ป่วย

แต่บางทีไป ไปดูหลายที่อย่างยกตัวอย่างกลางบางซื่อเมื่อวานก็ไปเดินดู
แล้วก็นั่งเอ๊ะอย่างนี้เป็นโรงพยาบาลดีหรือเปล่า
แล้วก็ไม่มีโซนแยกทุกอย่างเป็นโซนเป็นฮอลล์กว้าง

ก็มีหลายประเด็นก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปนั่งขอร้องเจรจา
ขอความเมตตาจากท่าน
ขออีกสัก สองสามเดือนได้ไหมจะทำอย่างไร

เพราะว่าจริงๆแล้วพอ มาถึงจุดเนี้ยบุษราคัมเนี่ย มีประโยชน์มากเลยนะครับ
สภาพวันนี้ถ้าไม่มีโรงพยาบาลบุษราคัมนี่กทมยุ่งมากเลยนะครับ ตอนนี้

ไม่ว่าที่ไหนมีคนป่วยมีอะไรก็ตาม
ยังไงก็ เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือครับ
ที่ที่มีการติดเชื้อหนาแน่นไปไว้อ่าไปตรงนั้นหรือจะมีการ ก็ทุกอย่างเตรียม

ที่ผมบอกว่าใช้ระบบ สาธารณสุขนะครับ
ในการ ควบคุมดูแล
ระบบสาธารณสุขไม่มีวันล่มสลายนะครับ

กระทรวงสาธารณสุขไม่มีวันยอมให้ระบบสาธารณสุขล่มสลายนะครับ

ใครก็ตามไม่ควรจะจะจะใช้คำนี้
ควรจะช่วยกันคิดทำยังไงให้ สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ

ทั้งประเทศ ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องระดมกันทั้งประเทศ

บุษราคำก็คือการระดมสรรพกำลัง บุคลากรสาธารณสุขทั่วประเทศมาทำงาน

เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย แพทย์และพยาบาลทุกคนมีประสบการณ์
ในเรื่องของการ บริหารจัดการ ปฏิบัติงาน โรงพยาบาลภาคสนามได้หลายชุดแล้ว
แล้วพยาบาลแต่ละคนที่ผมไปดูมาเก่งทั้งนั้นนะครับ
ไม่ทำได้เฉพาะวัดไข้ฉีดยา
ประกอบเครื่องมือเครื่องไม้ต่าง

เห็นแล้วผมผมยังผมยังตื่นเต้นเลยนะ
เพราะฉะนั้นขอให้มีความมั่นใจเลยครับ